โบกมืออำลาเหมือนชมพู่อรยา
คือลาเนี่ยจะลาไปเทศกาลหนังเมืองคานนะคะ
ตัวแม่ไปแล้วในฐานะพรีเซนเตอร์
ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ

บันเทิงไทยรัฐตามไปส่งที่สนามบินด้วย
ซุปตาแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ชมพู่อรยาค่ะ
บินลัดฟ้าเพื่อไปร่วมเดินพรมแดง
เทศกาลหนังเมืองคานครั้งที่เจ็ดสิบ

เครื่องสำอางแบรนด์ดังเป็นปีที่ห้าของเธอแล้ว

เขาอุ้มท้องลูกชายฝาแฝด
อยู่ในท้องไปด้วยนะคะอายุคันห้าเดือน

ไปเดินเฉิดฉายน้องอยู่ในพุงไง

ให้ไปสัมผัสโมเมนต์สำคัญ
ชีวิตด้วยนะคะและแม้ว่า

จะไม่ได้ร่วมเดินทางไปพร้อมกัน

แต่ชมยืนยันว่าเดี๋ยวคุณสามีเนี่ย

อย่างแน่นอนค่ะพร้อมอีก
ทั้งจะเปิดใจด้วยก่อนเดินทางนะ
เปิดใจว่าจะมีการเตรียมความพร้อม
อย่างดีแล้วก็เชื่อว่าทีมงานที่นู่นเนี่ย
นะคะก็ไม่รู้สึกกังวลใจอะไร

เพราะว่าแน่นอนชมพู่ท้องอยู่ตอนนี้

พยายามแบบว่าไม่เครียด

เพราะว่าแบบสุขภาพจิตมันสำคัญเลย

เป็นแม่ชี ต้องเดินทั้งหมดสี่วัน
ร่างเราไม่เหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องเผื่อรูดซิปไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ต้องต้องเดินทางก่อน

เรื่องเรื่องชุดเป็นประเด็นสำคัญเลยไม่แพ้แล้วไม่แพ้แล้วอะค่ะ
แต่ว่าคือเราก็จะกลัวพวกเหนื่อยง่ายพวกอะไรอย่างนี้
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาดึงพลังเราไปเยอะอะไรอย่างนี้
จากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้เผยถึงภาพสามีจุ๊บท้องเธอด้วย
ที่ได้โพสต์เอาไว้เมื่อวันครบรอบแต่งงานที่ผ่านมา
บอกเลยว่าเป็นภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกที่ประทับใจมาก
และแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมฉลองวันครบรอบแต่งงานกับสามีที่ไทย
แต่ก็วางแพลนจะไปฉลองกันต่อที่ฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ
คุณดอสก็ชวนเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันคือเมื่อวานนี้เนาะ
คือชมแบบก่อนบินชมยุ่งอะยุ่งมาก
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่คานละกันอะไรอย่างนี้

ใช่ใช่ มีของขวัญพิเศษไหม ไม่มีอะก็

ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าแฟชั่นเซ็ตของคุณแม่ที่ว่าจัดเต็มเนี่ยจะเต็มสักแค่ไหนค่ะ

ต้องรอดูนะคะว่าแฟชั่นจะออกมาในรูปแบบไหน

ถึงท้องอยู่แต่เธอแอบมีซิกแพคนะมีกล้ามอะ
มีกล้ามท้อง เรียกว่าเตรียมตัวมาก่อนจะท้องป่องไง
ใช่ เอาให้มันเต็มที่เลยซิกแพคดีมาก